โหราศาสตร์แล้วเนี่ยว่ากันว่าเป็นวันจันทร์
สอนจันทร์คือวันพระในวันจันทร์
เสริมเสน่หมเมตตามหานิยมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานหรือจะเวิร์คฟอร์มโฮมอยู่ที่บ้าน

เพราะตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้เตือนเอาไว้
เมษายนพายุฝนฟ้าขนองจะเกิดขึ้นบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ
เพราะฉะนั้นดูข้อมูลกันเลยแผนที่ที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ทำให้เราได้เห็นภาพณปัจจุบันคือเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียม
กลุ่มเมฆเนี่ยปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ
แถบภาคเหนือภาคอีสานเรียกว่าปกคลุมหนาทึบเลย
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องชาวเหนือชาวภาคกลางแล้วก็ชาวอีสาน
รวมถึงภาคตะวันออกเตรียมพร้อมรับมือให้ดีค่ะ
ปัจจัยหลักก็มาจากเรื่องของความร้อนนี่แหละค่ะ
ความร้อนรูปตัวแอลปกคลุมตอนกลางของประเทศไทย
เจอกับลมความชื้นที่พัดมาจากทะเลก่อให้เกิดเป็นเมฆฝนแล้วก็ทำให้เกิดอากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหันเป็นฝนตกลงมา
เนี่ยเป็นลูกเห็บตกก็มีฟ้าผ่าก็มีเตรียมพร้อมรับมือระมัดระวังอันตรายกันด้วยนะคะส่วนฝนเนี่ยจะตกเวลาไหนกี่โมงกันบ้างดูจากโมเดลนี้นะคะเช้าเช้าจะเป็นลักษณะฝนตกกระจายประปรายค่ะ
แถบแถบภาคตะวันออกติดกับตะวันตกนั้นนะคะ
ส่วนช่วงกลางวันมาแล้วจะเริ่มตกกระจายทั่วประเทศไทยแบบนี้ล่ะ
คุณผู้ชมสำหรับภาคเหนือนะคะอากาศร้อนตอนกลางวัน
แต่ว่าจะมีฝนตกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ส่วนภาคอีสานต้องเตือนกันหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าจะตกมากถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ
แถบแถบจังหวัดน้องบัวลำพู อุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมค่ะ

แต่ว่าวันนี้ก็จะมีคลื่นฝั่งอันดามันประมาณห้าสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตรนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังในทุกช่วงชีวิตในการที่ต้องใช้ชีวิตในช่วงนี้
เพราะว่าอากาศแปรปรวนจนไปถึงสิ้นเดือนนี้เลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่าบางพื้นที่เหมือนว่าฝนจะตกลงมาแต่ก็ไม่ได้ช่วยดับแรงดับร้อนนะคะ
อย่างที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะคุณผู้ชม
เกิดปัญหาภาวะภัยแรง
แรงแบบที่ชาวบ้านนี้นะคะจะต้องปรับตัวกันใหญ่เลยค่ะ
แต่ว่าฝนก็ยังตกไม่เต็มที่
ตกไม่ได้น้ำตามที่ต้องการนะคะ
ชาวน้ำชาวนาที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ก็เลยตัดสินใจปรับไถหน้าดิน
แล้วก็หวานข้าวลงบนนาที่แห้งแรงนี่แหละค่ะ
ชาวบ้านเรียกว่าแบบนี้คือการหวานข้าวแห้ง

แล้วไปวัดดวงกันว่าฝนจะตกลงมาเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ
เนื่องจากว่าตอนนี้มันเลยฤดูธรรมนาปีมาเกือบเดือน
ชาวบ้านว่าบอกว่าถ้าถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่รู้ว่า
จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทันหรือไม่
อาจจะทำให้ราคาข้าวนั้นเสียหายต่อไปได้นะคะ

ฝนเดี๋ยวก็มาแล้วนะคะใจเย็นเย็นค่ะ
น่าจะมาทันช่วงเวลาพอดีค่ะ
และท่ามกลางวิกฤตโควิดสิบเก้าแบบนี้ค่ะ
ทำให้สปลาวมีคำสั่งห้ามชาวลาวออกล่องเรือ
หาปลาและสัญจรในแม่น้ำโขง
เนื่องจากว่ามีแรงงานชาวลาวที่กลับไปจากฝั่งไทย

ทำให้ตอนนี้บรรยากาศริมฝั่งโขงของลาวก็เงียบเหงานะคะ
แต่ในวิกฤตเป็นโอกาสดีค่ะ
ที่ชาวประมงพื้นบ้านฝั่งไทยแถบจังหวัดบึงกาล

ออกล่องเรือไหลมองหาปลาก็สามารถจับปลาได้มากขึ้นนะคะ
ปลาที่ได้ก็เป็นปลาพื้นบ้านนะคะ
มีปลาเพี้ยปลาโจกปลายางปลาขาว
ชาวบ้านบอกว่านำไปขายสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว

ในน้ำมีปลาจริงค่ะในนาก็มีข้าวนะคะ
แต่จะดีมากถ้าหากสภาพอากาศเป็นใจด้วยนะคะ
แต่คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่
พึ่งพานเรื่องโหราศาสตร์เพื่อความสบายใจดูเริกยามให้ดี
เพราะเช็คข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะคะบอกว่าวันนี้เป็นวันอวมานโอน
ไม่ค่อยดีแล้วค่ะคงต้องเปลี่ยนใจ
กลับเข้าบ้านนอนคงไม่ได้อาบน้ำเพ็ญคืนนี้แล้วล่ะค่ะ

ง่วงสวัสดีค่ะ